คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะคะสำหรับข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้
ไปเริ่มดูกันที่เรื่องที่ทั่วโลกกำลังจับตา
ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะติดเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วด้วย
ทั่วโลกจับตาเลยกับพายุซุปเปอร์ใต้ฝุ่นฮากิบิสค่ะ
จำลองให้คุณผู้ชมเห็นชัดแบบนี้นะคะ
มีการเปรียบเทียบขนาดของใต้ฝุ่นดังกล่าว
ซึ่งใต้ฝุ่นลูกนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร
แล้วก็มีขนาดใหญ่เทียบเท่าเท่ากับอะไร
เท่ากับประเทศไทยและเท่ากับประเทศญี่ปุ่นทั้งประเทศคุณ
ดูจากภาพนะคะภาพที่เราจำลองกราฟิกขึ้นมา
คือทั้งหมดรัศมีของพายุลูกนี้
ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยสีแดงคุณเท่ากันเลย

นอกจากนี้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศญี่ปุ่น
ซึ่งเคยพัดถล่มเขตคันโตเขตเดียวกันเลยนะ
พายุจะขึ้นของประเทศญี่ปุ่นเป็นระยะเวลาสิบวัน
เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด กันยายนปี สองพัน
นั่นก็คือนับย้อนไปหกสิบเอ็ดปีที่แล้ว
ฆ่าชีวิตประชาชนในครั้งนั้นนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ศพ
และสร้างความเสียหายเป็นมูลค่าหลายพันล้านบาท
ขณะเดียวกันรัฐบาลญี่ปุ่นขยายศูนย์ข้อมูล
และให้บริการหลายภาษาสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ

ประเทศญี่ปุ่นมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ
เพื่ออะไรเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ต้องการสอบถามข้อมูล
หรือร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ทำได้
ใครที่มีญาตินะคะญาติตอนนี้ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น
โดยเฉพาะภูมิภาคคันโต นับรวมถึงเมืองโตเกียว
ซึ่งเป็นเมืองสำคัญของการท่องเที่ยวด้วย

ซึ่งตอนนี้ได้มีการเขียนประกาศเตือนไว้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะจะไปญี่ปุ่นก็ต้องตรวจสอบด้วยนะคะ

คือพายุลูกนี้รุนแรงที่สุดเขาบอกว่าในรอบ หกสิบ ปี
รุนแรงที่สุดในประวัติการของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะ
ค่ะรองจากพายุคาโนกาว่านะคะซึ่งเมื่อหกสิบเอ็ดปีที่แล้ว

จะมีการรายงานสดเข้ามาฝากผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะคะ

ขณะนี้ดิฉันยืนอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์โตเกียว

ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบอย่างมากเลยนะคะ
จากพายุไต้ฝุ่นฮากิบิสนะคะ

อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าวันพรุ่งนี้
ดิสนีแลนด์ประกาศหยุดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนวันอาทิตย์จะเปิดตั้งแต่ช่วงประมาณ

โดยนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นรวมทั้งชาวไทยบางส่วน
ยังคงมาท่องเที่ยวตามโปรแกรมที่วางไว้
เนื่องจากจองตัวล่วงหน้าไว้แล้ว

ฟ้าครึ้มมีลมแรงเป็นช่วง
และมีฝนตกปล่อยๆสลับกับหยุดตก
และในวันพรุ่งนี้ดิสนีย์ได้ประกาศปิดทำการ

ประชาชนเริ่มกักตุนน้ำและอาหารในซูเปอร์มาร์เก็ต

ในสุดสัปดาห์นี้โดยประชาชน

เพื่อนำไปเพิ่มความแข็งแรงให้กับหน้าต่าง
ของที่อยู่อาศัยขณะที่ร้านค้า

ติดป้ายประกาศปิดทำการในวันเสาร์นี้

รวมแล้วกว่า เก้าร้อย เที่ยว

ตะวันออกประกาศเตือนผู้โดยสาร
ให้ตรวจสอบข้อมูลก่อนเดินทาง

ความเร็วลมอยู่ที่ สองร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง

คาดว่าน้ำฝนจะมีปริมาณมากถึง

ซึ่งโทรทัศน์ของญี่ปุ่น
ก็มีการออกอากาศเกี่ยวกับเรื่องนี้

บรรยากาศวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมืดครึ้มอึมครึ้ม

มีฝนตกปล่อยสลับกับหยุดเป็นระยะนะคะ

แต่อย่างใดนะคะแต่คาดว่า

กรุงโตเกียวคงจะต้องเก็บตัวอยู่ในเคหสถาน
เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดจากพายุไต้ฝุ่นค่ะ

นักท่องเที่ยวชาวไทยที่จะเดินทางไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น

ภูมิภาคคันโตหรือว่าโตเกียว

ระดับความเร็วของพายุลูกนี้ สองร้อยสิบหก กิโลเมตร

ก่อนที่จะขึ้นฝั่งในช่วงวันพรุ่งนี้นะคะ

เขาบอกว่าการยกเลิกอาจจะไม่เสียเงิน

แต่ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้ภายใน สามสิบ วัน

เป็นภัยที่เกิดจากภัยธรรมชาติรุนแรงค่ะ